เมื่อคืนที่ผ่านมากลางเมืองขอนแก่น

นิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศ
เดินทางไปจุดจุดที่มีอุบัติเหตุ

ตามท้องถนนแล้วก็นำมารวมกัน
เพื่อที่จะเอาไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลต่อไป

ลงเขาป่าตองก็มีพิธีแบบนี้

เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยจากมูลนิธิสว่างขอนแก่นสาม
มัคคีอุทิศและเครือข่ายกว่า ห้าสิบ คนค่ะ
พร้อมรถติดไซรีนวิ่งไปจอดบริเวณสี่แยก
ถนนหน้าเมืองตัดถนนรื่นรมและสี่แยกตลาดโต้รุ่ง

ประกาศขอใช้พื้นที่บริเวณถนนจุดนี้
ขณะที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิอีกกลุ่มหนึ่ง
ก็วิ่งไปตามริมถนนบ้างกลางถนนบ้าง
โดยใช้มือถืออุปกรณ์บางอย่างแกว่งไปแกว่งมาค่ะ
พอผู้สื่อข่าวไปสอบถามได้ความว่า
เจ้าหน้าที่กำลังทำพิธีไล่จับดวงวิญญาณสัมภเวษี
ดวงวิญญาณที่เร่ร่อนตามท้องถนน
และในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
เพื่อนำไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ซึ่งวันนี้นะคะทางมูลนิธิจะมีพิธี
เทกระจาดตามความเชื่อซึ่งยึดถือปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่อง
หนึ่งในเจ้าหน้าที่มูลนิธิขอนแก่นสามัคคีอุทิศนี่บอกว่า
ทุกปีก่อนจะทำพิธีเทกระจาด
ทางมูลนิธิจะมีการอัญเชิญรวมทั้ง
ไล่จับดวงวิญญาณของสัมภเวษี
วนเวียนอยู่ตามท้องถนนเป็นดวงวิญญาณเร่ร่อน
ไม่มีที่พึ่งพิงเพื่อที่จะนำไปอุทิศส่วนกุศลให้
ไล่จับจะมีลักษณะคล้ายกับการจับผีปอบ

โดยใช้เจ้าหน้าที่สองคนถืออุปกรณ์แกว่งไปแกว่งมา
ตามจุดที่มีความเชื่อว่าน่าจะมีดวงวิญญาณอยู่ในบริเวณนั้น
เมื่อจับได้จะนำใส่อุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่เตรียมมา
ซึ่งเป็นพิธีที่ทางมูลนิธิทำเป็นประจำทุกปีค่ะ